เป็นกลุ่มสาวเข้าไปแก้บน
ถึงแม้ว่าพฤติกรรมเรียกว่าแก้บนแต่ไม่มีการแก้บนแก้ร่างนะ

ไปเต้นโคโยตี้เส้นผีให้โชคจ้า
คุณผู้ชมที่ไหนอย่างไรแม่นนักใช่ไหม

ก็เต้นสามคน เขาเต้นแบบเบี้ยวเบี้ยวบิดบิดไปมาไม่ตรง

เล่าให้ฟังคุณอยากดูลีลาก่อนไหม

ดิฉันอยากดูด้วยเล่าแบบนี้แล้วกัน
จะได้ดูทั้งลีลาและการเต้นของเขานะคะ
คุณผู้ชมนี่คือสามสาวนางฟ้าล่าผีนะคะ
เธอแต่งตัวเซ็กซี่เอ็กระเบิดบึ้มแบบนี้นะคะ

ใช่เขาเรียกว่าสามสาวนางฟ้าล่าผี

จุดที่เขาไปถ่ายรายการล่าสุดก็คือปากซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด จุดนี้

รถกระบะขนนักศึกษาฝึกงานไปเทกระจาดแล้วก็ตายสิบสามศพ

ใช่ตำบลเทวราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
นี่แหละค่ะเอาหน้าไปเต้นกันแบบนี้
เขาเล่าให้ฟังบอกว่า สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมามาถ่ายรายการที่จุดนี้
แล้วก็ลองขอเลขขอระหว่างถ่ายทำรายการ
ได้เลขมาคือศูนย์สองหนึ่งแล้วก็เอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดสิบหกตุลาแต่ไม่ถูกอันนี้ครั้งแรก
ต่อมาขับรถมาจุดเดิมเลยค่ะปากซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ด
ไปชนเข้ากับรถคันอื่น เอ้าเขาก็เลยบอกว่าหรือ
หรือผีมาสะกิดเตือนว่าอย่าลืมเลขที่ให้ไว้นะ
ปรากฏว่าไปซื้อค่ะซื้อลอตเตอรี่ถูก
รางวัลเลขท้ายสามตัวตรงเลยได้เงินรางวัล แปดพัน บาท
ก็เลยนี่แหละค่ะพากันมาแก้บนแบบนี้นะ

ใช่นี่แหละทำมากันแก้บนแบบนี้

ชนในตรงบริเวณซอยยี่สิบเอ็ดเลยนะคะ
ก็คือตรงที่เรามาขอหวยพอดี
เราก็เลยรู้สึกว่าเอองวดนี้เราลองตามหวยอีกสักครั้งหนึ่ง
แล้วผลปรากฏว่ามันออกสามตัวตรงค่ะ

ก็ไปบนตรงนั้นก็เลยต้องไปแก้บนกันไป
นี่ไง หกแปดสามศูนย์สองหนึ่ง เดี๋ยวไปขอบ้าง เออ

ไม่ฉันรำไทยให้

อย่าใส่ชุดแดงอย่าทาปากแดงแล้วปล่อยผมไปรำ

ฉันต้องอย่างนี้ด้วย เออเอาผมลงมาอะเอาผมลงมา
หน้าไม่แต่งทาปากแดงใส่ชุดแดงแล้วไปยืนรำ
เอ้าถ้าเกิดไปทำเดี๋ยวผมไปถ่ายให้เลย